สวัสดีค่ะ สด ข้าวใส่ไข่ ใหม่ ให้เยอะ
โอเคค่ะวันนี้กลับมาเจอกับพวกเราได้วัน

เมื่อวานนี้มามาแล้วก็มีการแจกเสื้อ
ม้าเหมียวหนุ่มเนี่ยและอีกสองคนเนี่ยใคร

คุณหนุ่มก็เปลี่ยนกลางอากาศรายการสดว่า

เป็นรับหรือรุก อุทุเลศ อุบาท อุบาทว่า เป็น เป็นควีน
จัดเลยอีบ้ามาถามฉันเป็นรับหรือรุก คือ ตัวฉันเองฉันก็ยังไม่รู้ตัวเองฉันยัง virgin ฉันไม่เคยมีอะไรกับใคร ไม่แต่ปัญหาคือพี่ต้องตอบคำถามนี้เพราะ ไม่งั้นเพราะว่ามันมีผลต่อการ
ผู้ชมเมื่อวานมีใครตอบไหมว่าพี่มดดำ virgin เงียบเลยดูดิ อ๋อไม่มี มีแต่บอกว่าเป็นเป็น queen ครับ ไม่งั้น แต่ส่วนมากจะบอกว่าเธอกับหนุ่มจะคู่กัน เหรอโอ้ตายแล้ววันนี้แจกเสื้อไหมวัน
แจกแจกสองตัว แจกอีกหนุ่มอีกกี่ปีเป็นตุ๊ดดีกว่าจบ
ถามว่าวันนี้ถามว่า อีกกี่ปีกัญชัยจะเป็นตุ๊ด มาไหม แล้วพรุ่งนี้เข้ามาไหม
พรุ่งนี้พรุ่งนี้สลับกันพรุ่งนี้ขอลาวันหนึ่งพรุ่งนี้เป็น
กัญชัย เออได้แล้วดูสิ อ้าวถ้างั้นวันนี้แจก วันนี้ไม่เฉลย อ๋อเฉลยไปแล้ว ก็แจกไปสองตัว อะไรเฉลยว่ายังไงใครใครจะมารู้แทนฉันได้อะ นั่นน่ะดิ ไม่ก็คำตอบของเธอก็คือเธอไม่รู้ คำถามอุบาทอย่างเงี้ยเธอคิดกันได้ยังไงอุบาทอุบาท
ไม่ได้คิดกันเขาคิดอยู่คนเดียว

ใครไม่มาบ้างก็คือพี่เมย์กับพี่มด

เราก็ให้เขาไปกันละกันเราชอบ เออจริงจบ

จารณญาณของทีมงานไป

อะมาดูข่าวแรก ข่าวแรก เอามา

ทลายเว็บไซต์ดังค้ายาค้าอาวุธสารพัดของผิดกฎหมายค่ะ
คือเรื่องนี้เขาจับคนทำมาพักหนึ่งแล้ว
แต่เมื่อวานนี้มีการแถลงข่าว
คือมีการร่วมมือกันนะคะที่ตำรวจปราบปรามยาเสพติดของเรา
เจ้าหน้าที่คณะกรรมการป้องกันและปรับปรามยาเสพติด
สำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน

ของกลางแล้วก็ที่เขามีนะฮะก็มีนี่มี รถลัมโบกินี่
รถเปอร์เช่รถมินิคูเปอร์รถจักรยานยนต์บีเอ็ม
บ้านสามหลังใหญ่แล้วก็เงินสกุลบิตคอย
ที่ใช้ในคอมพิวเตอร์เนี่ยนะคะอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ต่าง
รวมมูลค่าฟังดีนะคะ เจ็ดร้อยยี่สิบหกล้านสามแสนบาท
เกือบแปดร้อย ครับผมอีกนิดนึงก็จะแปดร้อยล้านนะครับ
แล้วคนที่ถูกจับได้ก็มีนายอเล็กซานเดอร์แคส
ภรรยาคนไทยคือนางสาวสุนิสาแคส
จากการที่เขาร่วมมือกันเนี่ยนะคะก็สามารถจะจับได้
ตามหมายจับของสหรัฐสิบหกข้อหา
พบข้อมูลผู้ต้องหารายนี้พักแล้วก็ใช้ประเทศไทยเป็นจุดตั้งเซิร์ฟเวอร์
กระทั่งเมื่อวันที่ห้าก็จับภรรยาจับตัวเขาได้
ต่อมาวันที่ สิบสองเนี่ยนะอันนี้คือก่อนที่จะแถลงข่าวนี้นะฮะ
ก็จะดำเนินการส่งนายอเล็กซานเดอร์กลับสหรัฐอเมริกา
ปรากฏว่าผู้ต้องหาคนนี้ผูกคอตาย
ด้วยผ้าขนหนูผ้าขนหนูลักษณะเป็นยังไงทำไมผูกคอตาย

แล้วแพทย์นิติเวศก็บอกว่าไม่มีร่องรอยในการต่อสู้ใด
ก็แทงว่าเป็นการฆ่าตัวตาย
ไม่มีการทำร้ายร่างกายไม่มีสารพิษใดทั้งนั้น
นายคนนี้นะฮะเกิดที่ออตตาว่าประเทศแคนาดา
ใช้ความฉลาดไปเรียนวิทยาศาสตร์แล้วก็คอมพิวเตอร์
และมีความรู้ความชำนาญในการใช้และการเขียนโปรแกรมระดับสูง

คนอื่นเจาะเขาไม่ได้เขาเจาะคนอื่นได้แต่คนอื่นเจาะเขาไม่ได้

อย่างเกิดในโลกที่แบบว่าโลกออนไลน์

มีสมาชิกที่ทำการกับเขาเนี่ยสองแสนลาย

ใช้เมืองไทยเป็นแบบว่าที่ตั้งเซเวอร์
แล้วก็เครือข่ายของเขาอยู่ทั่วโลกหมดเลย

ก็มันก็จะต้องมาเข้าที่บิตคอยน์เขาที่เป็นแบบว่า

จบ วิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์เลย ทำเงินได้เยอะแยะ
ไม่ได้สังเกตก่อนหน้านี้ข่าวที่ออกมาก็เคยแบบว่า

ก็จะเป็นจุดกำเนิดที่ปล่อยสัญญาณก็อยู่ในเมืองไทยเยอะมาก

ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเงินสดค่อนข้างจะมูลค่าค่อนข้างน้อยไป

แล้วเราเริ่มใกล้เข้ามาอย่างบางประเทศงดการใช้เงินสดแล้ว
แกนเนเวียนประเทศหนึ่งที่ไม่ใช้ไม่ใช้เลยทั้งประเทศ
เขาบอกว่าถ้าสมมุติวันหนึ่งเงินสดเริ่มมูลค่าไม่มีการใช้เงินสดกันแล้วเนี่ย
แค่คนเดียวอายุยี่สิบหกอะแปดเก้าร้อยล้านกว่าจะจับได้
สามปี ใช้ความฉลาดไปทางนี้
จริง ถูกต้อง ไม่ฉันไม่ใช้

ฉันจะกลับไปปลูกมะม่วงแล้วก็กินแล้วก็อยู่กับรากมะม่วง
พี่จะไม่ขายออนไลน์ด้วยมะม่วงของพี่ อืม ว้าย
เอา อย่างนี้ เราไปดูกันหน่อยแม่ข่าวนี้ไม่ควรจะให้ฉันอ่านเลยด้วยซ้ำไป จะ ดีเหรอ

งจี้หล่อนมีสิทธิ์อะไรเอาข่าวนี้มาให้ฉันอ่าน

ฉันเห็นทีแรกฉันบอกอุ้ยเลือกถูกคนแท้
เวลาเลือกปรากฏภาษาไทยดีเด่น
กระทรวงวัฒนธรรมเขาจัดงานวันภาษาไทยแห่งชาติ
คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้
ประกาศชื่อปูชนียบุคคลนะครับ

ก็ได้แต่อาแอดยืนยงโอภากุลนะฮะ
คุณกระแตอาสยาม

เขาก็ไม่ได้ร้องงุ้งงิ้งนะเขาก็เสียงเสียงดีเสียงดี
ปานธนพรที่ได้รับรางวัล
การขับร้องเพลงดีเด่นด้านภาษาไทยเนี่ย
ก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม
แถลงข่าวงานวันภาษาไทยแห่งชาติ

เขาบอกว่างานนี้นะครับ
วันภาษาไทยแห่งชาติตรงกับวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม

จะจัดขึ้นวันที่ ยี่สิบเจ็ด

แล้วก็กรมศิลปากรได้คัดเลือก

มอบรางวัลให้เนื่องในวันภาษาไทย
แห่งชาติดังนี้อุชนียบุคคล

ผู้ใช้ภาษาไทยดีเด่นสิบห้าคน

แล้วก็ผู้มีคุณอุปการณ์นะฮะ
ต่อการใช้ภาษาไทยประเภทบุคคลอีกห้าคน
แล้วก็ประเภทองค์กรอีกห้าองค์กร

เพลงตราบลมหายใจสุดท้าย
นางสาวธนพรแวกประยูน

นะแล้วก็มีผู้ร้องเพลง
ไทยลูกทุ่งหญิงรางวัลชนะเลิศ

นั่นแหละแม่เหมือนหลอกด่าฉัน
นี่คือกระแตเหรอคะ สวยขึ้น ใช่สวยเนอะ สวยเลย

ผูกคอตายแม่ หน้าตบอ่านข่าวฟอก

ดำคนอ่านข่าว คุณแม่อาจจะได้เข้าชิงในปีต่อไป

รายการชื่อเข้าชิงยังไม่เคยมีเลย
ไม่เป็นไรแต่คนรู้จักและคนติดตาม

ผู้ใช้ภาษาไทยยอดแย่น่าจะเป็นฉันน่ะ ไม่

คนนั้น คนนั้นเขาพูดเขาพูดชัด
จีบปากจีบคอตลอด อีกคนได้อีกคนได้เป็นพี่โซเฟียลาที่แข่งกัน หน้าจังมดดำ อีบ้าจะจับจะจับ

ช่วงนี้ก็ฝนตกกันแทบทุกวันเลยนะคะ
เหนือกับภาคอีสานฝนยังแน่นอยู่
ส่วนกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลตอนนี้ก็ฝน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะคะ
กรมอุตุนิยมวิทยาก็รายงานพยากรอากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า
ประเทศไทยตอนบนมีฝนตกชุกหนาแน่น
แล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่งในภาคเหนือ
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออกค่ะ
เมื่อเวลาสี่นาฬิกาของวันนี้นะคะ
พายุโซนร้อนเซินกาบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน
ก็เคลื่อนที่ทางตะวันตกอย่างช้า
ว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามในวันนี้นะคะ

ก่อนจะเคลื่อนผ่านประเทศลาว
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนและภาคเหนือตามลำดับค่ะ
ทั้งนี้เนี่ยพอเกิดพายุโซนร้อนเซินกาก็จะส่งผลให้

โดยเฉพาะที่อำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่ค่ะ

ก็เกิดน้ำป่าจากห้วยปากปานนะคะ

ตำบลไซย้อยนี่เลยนี่เลยอำเภอเด่นชัย

ถูกน้ำท่วมสูงบางแห่งเนี่ย

ตอนนี้ที่แพร่เนี่ยโดนไปหลายอำเภอเลยทีเดียวค่ะ
ก็มีเนี่ยมีอำเภอเมือง อำเภอสูงเม่นอำเภอเด่นชัย

ก็ตอนนี้มีฝนปกคลุมด้วยความที่มันตกต่อเนื่องมา
บางทีตกมาปั๊บยังไม่ทันระบาย
ตกใหม่ซ้ำอีกซ้ำอีกแล้วเจอน้ำป่าเข้าไปก็รวมกัน

ใช่ตอนนี้ก็ต้องระมัดระวังเฝ้าติดตามเหตุการณ์แจ้งเตือนตลอดก็แล้วกันค่ะ

รายการข่าวทั่วไปบอกเขาเตรียมตัวแล้วนะฮะ
ภาคเหนือภาคเหนือตอนบนทั้งหมด

คราวนี้ทั้งตอนบนตอนล่าง ตะวันออกด้วยติดอ่าวไทยเนี่ย เพราะว่าจะโดนพายุอะช่วงเนี้ย ตะวันออกอาจจะระบายเร็ว แต่เรามาดูว่าถ้าภาคเหนือระบาย
เนี่ยเอาละงานใหญ่ละ งาน เข้าละ เพราะว่าถ้าสมมติเอาเข้าเขื่อนไม่ทันแต่ตอนนี้ ระดับน้ำใน เขื่อนยังพอโอเคอยู่ก็ อาจจะลง มาทางเนี้ย ก็ก็ ก็มันมันจะหนักตรงที่น้ำป่าเธอที่ เวลามัน ตกข้าง บนเออแล้ว ลง ไม่รู้ เลยยังพอได้อยู่เนาะใช่ มันมา เร็ว อืมใช่ อืมจริง ซึ่งมันไม่มีใครสามารถกำหนด ได้ คำถามคำถามหนึ่งมี ใครเอาเงินฝังไว้ใต้ดินอยู่ไหมว่า
เพื่อนทำอะไรกันอยู่เอาเงินไปตากบนหลังคาอยู่

ซุกไว้ในบ้านแล้วถึงเวลาปุ๊บมันก็จะ
จะแบบว่าน้ำท่วมที่โอ้โหเต็มไปหมด
แต่คุณยายคนนี้เก็บเงินมาทั้งชีวิต
แล้วก็จำไม่ได้ว่าตัวเองเอาเงินไปไว้ที่ไหน
ปรากฏไปซุกไปฝังไว้

ใครถูกใจมากที่สุดแต่ก็ใครไม่ถูกใจก็ด่าแองจี้
แองจี้เป็นคนตัดสินใครลายใครถูกใจที่สุด
พูดถึงรายการเราชอบอะไรนู่นนี่
อย่างนี้พี่เมียวทาปากสีอะไรสวยจังอะไรอย่างนี้
ส่งมาในนี้นะคะไม่ได้ส่งไปในแฟนเพจนะส่งมาหน้าจอนี้

แล้วก็การตัดสินของคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิของเราถือเป็นที่สุด
ทรงคุณวุฒิ หายมือไปด้านข้าง
บอกเบอร์เสื้อของคุณมาด้วยพร้อมกับเบอร์ที่โทรกลับนะคะ
ว้าวเราบอกเบอร์โทรกลับในนี้เลยเหรอคะ?
สมมุติถ้าพี่เหมียวส่งมาคนส่งมาแบบไหนถึงจะถูกใจหนูคะพี่เหมียว?
พี่เมฆถ้าถูกใจถูกใจแองจี้ตายแล้ว
รถเมย์บอกให้ถ้าถูกใจแองจี้ต้องชมแองจี้
ชมใหญ่ชมสวย
โถแองจี้ก็บอกแองจี้บริสุทธิ์บริสุทธิ์ช่วงไหนช่วงง่ามมาสิ

กับลูกกระตาช่วงบริสุทธิ์อย่างนั้นนางชอบ
ของคุณแม่คะตรงไหนบริสุทธิ์คะ
ฉันบริสุทธิ์ทั้งกายและใจเธอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พรรษาอย่าโกหกค่ะน้อง
นี่ คุณลองไปถามคุณย่าคุณยายคุณทวดอากงอาม่า
ดูซิว่าเงินสมัยก่อนที่เขาเก็บ

อ่านข่าวไทยรัฐออนไลน์ปุ๊บ

เก็บไว้เมื่อก่อนฉันขโมยเงินย่าฉันก็จะขโมยตาม
วันนี้คุณยายท่านหนึ่งลมแทบจับเลย
พี่คือฝังเงินไว้หลายปีจัดจนลืมบังเอิญบังเอิญมาขุดเจอ

คือจำก็ไม่ได้ว่าตัวเองเอาเงินไว้ที่ไหน

บังเอิญบังเอิญเขาก็บอกว่าตั้งใจที่แบบว่า
พยายามหามาตลอดชีวิตเขาเหมือนกันนะ

จะลืมที่ดินเยอะมากหรืออะไรวะ

เงินเหล่านี้เขาจะไปแลกได้ที่ไหน

ฝังไว้ใต้ดินหลายปีจนลืม

คุณยายกำลังจะขุดขาไปขาย

บังเอิญไปขุดตรงที่ตัวเองฝังเงินไว้พอดี

เมื่อขุดพบแล้วแทนที่จะดีใจเจอเงิน

เงินที่ตัวเองเจอเก็บสะสมมาตั้งแต่สมัยไหนสมัย

ถุงพลาสติกหรือเปล่าไม่รู้หรืออะไรก็ไม่รู้เขาไม่ได้บอกว่าอะไร
แล้วเขาบอกว่าตัวเองอะขุดปุ๊บมันก็ย้อนความจำมาได้ มีอีกไหมอะ
ตัวเองเป็นคนฝังเอาไว้
โอ้ยตาย คราวนี้ปุ๊บ
มันเจอไม่ใช่พร้อมกับความสุขแล้วสิ
ตายแล้วเงินฉันเก็บมาตั้งแต่สมัยฉันสาว
แล้วที่ที่แกจะกำลังจะไปขุดเนี่ยคือจะขุดขาไปขาย

นั่นน่ะสิ จะได้สักกี่บาทจะขุดขาไปขายอะ
ข่าวสารบ้านเฮาเนี่ยก็ได้โพสต์เลย
คำถามคือว่าจะเอาเงินไปแลกที่ธนาคารได้ไหม

วันนี้ธนาคารแห่งประเทศไทยก็ได้รู้ถึงข่าวนี้แล้วนะฮะ
ว่าที่ต้องการจะเปลี่ยนแลกคืนเอาไว้ระบุอย่างนี้
หนึ่งกรณีที่แลกเปลี่ยนได้ทันที
ได้แก่ธนบัตรชำรุดมีเนื้อธนบัตรเหลืออยู่
เกินกว่าสามในห้าส่วน

ประมาณ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
สามในห้าส่วนสามารถแลกเปลี่ยนได้
แล้วก็เต็มราคาตามหน้าธนบัตร คุณจำไว้นะ

ถามว่ามันเป็นไปได้อีกสเต็ปไหมสเต็ปหนึ่งคือต้องเขียนคำร้อง
ธนบัตรชำรุดครึ่งฉบับอย่างที่คุณยายเขาถือ
อย่างคุณยายถือที่ถือว่าชำรุดครึ่งฉบับ
ธนบัตรต่อท่อนผิดธนบัตรขาดวิ่นนะครับที่มีเนื้อน้อยกว่าสามในห้าส่วน
ผู้ขอแรกเนี่ยที่สำคัญคือต้องเขียนคำร้องนะฮะ
แลกเปลี่ยนตามแบบที่กำหนดพร้อมแนบธนบัตรที่ชำรุดเนี่ย
ต่อเจ้าหน้าที่ธนาคารเพื่อนำส่งให้กับธนาคารแห่งประเทศไทย
พิจารณาว่าเฮ้ยบางทีมันอาจจะได้ไม่เต็ม
ว่าค่าแลกเปลี่ยนที่ธนาคารเขาจะมอบให้มาเนี่ยเท่าไหร่

อีกประเด็นนึงเวลาถ้าสมมุติบ้านไฟไหม้
หรือเกิดดีแบบว่าอะไรไฟไหม้จุดตรงนั้นไฟไหม้ตรงธนบัตร
ธนบัตรชำรุดที่ถูกไฟไหม้เกรียมหรือถูกสัตว์หรือแมลงกัดแทะ
เปื่อยติดกันเป็นปึกเป็นจำนวนมาก
ผู้ขอแรกเนี่ยต้องนำธนบัตรเนี่ยไปแสดงต่อเจ้าหน้าที่ธนาคารนะฮะ

ที่สายจะออกบัตรธนาคารแล้วก็ธนาคารแห่งประเทศไทยเท่านั้นนะ อ๋อ

คืออาจจะต้องถ้าสมมุติจะไปธนาคาร
ก็ต้องไปแสดงตัวแล้วก็ไปให้เหตุผลเขา
แต่การตัดสินทั้งหมดธนาคารก็แล้วแต่ดุลพินิษฐ์ของผู้จัดการล่ะ
แต่ถ้าสมมุติมันเยอะเกินก็ต้องส่งมาที่ธนาคารแห่งประเทศไทย

นี่ คุณยายจะได้เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะเนี่ย

โอ้ยพันห้าหมื่น

พูดกันเล่นเนี่ยเดี๋ยวก็มาจริงกับแบงค์กาม่ง
งค์กาโม่ มาเยอะแล้ว บาร์โฮสคุณแม่ให้ติ๊บแค่สามร้อยเลย รู้ได้
ไปด้วยเหรอ เธอไปกับฉันเหรอ?

ส่งไลน์มาเยอะแยะเจอ พี่มด มามด จริงเหรอ

ฉันไปศึกษางาน เพื่อทำละคร
ก็เห็นละครที่ช่องมีละครเรื่องหลงไฟ
เอามาข่าวนี้ดีกว่าเป็นเรื่องเล่ามานะคะ
มีโลกโซเชียลก็มีการแชร์เรื่องราวของนักศึกษาสาวมหาวิทยาลัยดัง
ชาวจังหวัดอำนาจริงเขาถูกพนักงานขับรถตู้โดยสาร

ขณะที่เธอนั่งรถโดยสารเพื่อที่จะกลับบ้านนะคะ
แต่ว่าต้องไปขึ้นที่ขอนแก่นเพื่อจะกลับบ้านที่จังหวัดอำนาจเจริญเรื่องนี้

แล้วก็ได้ขึ้นรถนะคะโดยออกจากจังหวัดขอนแก่นเนี่ยตอนเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาก็สี่โมงเย็น
ระหว่างนั้นในรถก็มีผู้โดยสารทั้งหมด ห้า คนรวมตัวเขาด้วยนะคะ
เมื่อรถเดินทางมาถึงอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ด ผู้โดยสารคนอื่นลงรถหมดเลยค่ะ
เหลือเขาคนเดียวกับคนขับรถพอเขาขับมาได้สักพักหนึ่งคนขับก็พยายามพูดจาชวนคุย
คุยไปเรื่อยเลยแต่ส่วนใหญ่จะพูดในเชิงชู้สาว ตนเองก็ไม่ได้คุยด้วย
กระทั่งขับมาได้สักพักหนึ่งคนขับจอดรถเลยค่ะแล้วก็บังคับให้ตัวเองลงมาจากรถ
ด้วยความที่กลัวจะถูกทำร้ายก็เลยยอมมานั่งตามที่เขาบอกอะ ระหว่างนั้นคนขับก็พูดจา
พยายามแทะโลมพยายามลวนลามขอจับมือจับแขนอยู่ตลอดเวลาเลย
สักพักคนขับได้จอดรถข้างทางอีกตนก็เลยถามว่าจอดทำไมคะพี่
คนขับรถก็ลงมาเปิดประตูเลยค่ะเปิดประตูด้านฝั่งฝั่งผู้โดยสารที่ตัวเองนั่งอยู่เนี่ย
แล้วก็บังคับให้ตนเองลงมาจากรถไม่ยอมลงสิคะนางสาวจีบอกว่าฉันไม่ลง
คนขับก็เลยได้ออกรถแล้วก็ขับต่อไป ไม่ยังไม่ได้ทิ้งเขาไม่ลง ทิ้งทิ้งไว้
เอากลับขึ้นไปอีก อ๋อไม่ลงนางไม่ลง ไม่ลง
งั้นก็ขึ้นรถไปไปต่อ ไปกันอีกขับต่อไปอีกค่ะ ไปไหนอะ
เมื่อใกล้จะถึงเขตอำนาจเจริญคนขับก็ยังขอจับมืออยู่อะไรกันเนี่ยคุณค่ะ
ตนก็เริ่มกลัวจะถูกทำร้ายค่ะจึงยื่นปลายนิ้วให้จับ
กระทั่งรถมาถึงบขศอำนาจเจริญพี่ชายมารอรับ
พอกลับถึงบ้านตัวเองก็เลยเล่าเหตุการณ์ดังกล่าวให้แม่แล้วก็พี่ชายฟัง
เพื่อจะเตือนภัยสำหรับผู้ที่โดยสารคนอื่นแล้วก็แฉพฤติกรรมของคนขับรถดังกล่าว

ถ้าเป็นเราไม่รู้ว่าจะลงรถแล้วเราจะไป

รับไปเลยค่ะ พี่ชอบแซวอาจารย์ลักษณ์ให้เลยเหรอ

คุณแอ๋วเหรอ เดี๋ยวไปดูมูไนท์คืนนี้
เหมือนอาจารย์ลักษณ์เลยไม่แต่ขอบอกคุณผู้ชมก่อนได้

มีวิธีทำยังไงอยากให้แนะนำมา

ไม่ทราบอายุซึ่งพนักงานคนนี้เนี่ย
เพิ่งจะมาทำงานได้เพียงแค่สองสัปดาห์เท่านั้นเองนะคะ
วันเกิดเหตุก็นายซันก็ทำตัวปกติ

เคยทำมาก่อนหรือเปล่าเนี่ย ไม่รู้เลยอะพี่นะ อยากให้เจ้าหน้าที่หรือเจ้าหรือคนที่รู้เรื่องนี้ว่า
สถานการณ์นี้ผู้หญิงควรจะทำยังไงเพราะพี่ไม่รู้
ริง พี่แต่ไปลงข้างถนนมันก็อันตรายอีกแต่ถ้านั่งต่อแล้วเขาขับ นี่อันตรายหมดเพราะไม่รู้เส้นทางนั้นมีที่เปลี่ยวมีอะไรหรือเปล่า พี่แต่อันนี้เขาเขาก็เขาก็บอกชัดเจนนะคือเดี๋ยวนี้มันจะ
มันจะมีกล้องที่อยู่ในรถ
อย่างอันนี้ก็แจ้งให้บริษัทนำรถคันดังกล่าว
ที่ที่ผู้หญิงนางสาวจีนั่งไปพร้อมกับ

ป่ะล่ะรถมันอะ ใช่ไหม เขาจะปิดไหม
แต่จริงพวกนี้เขาน่าจะมีลิงก์กับทางต้นบริษัทไหม
พ่อรูปหล่อขวัญใจสาวทั้งหลาย

ในเอเชียและอเมริกาเหนือทั้งหมด
ทั้งหมดเลยนะคะสิบสี่รายการ

ประชาสัมพันธ์แจ้งเพียงว่าเจอกับสถานการณ์ที่คาดไม่ถึง

พี่จัส ประชาสัมพันธ์ของเขาบอกว่าประกาศเลิกเลยนะครับไปโดนอะไร
ในสามเดือนข้างหน้านี่ไม่มีเหลือเลยนะจองตัวไว้ก็คืนนะฮะ
เขาบอกว่าเขาเจอสถานการณ์ที่คาดไม่ถึงแต่ไม่ยอมชี้แจงมากกว่านี้
ตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วแล้วก็รายได้ของเขาก็มีถึง เก้าสิบสามจุดสอง ล้านดอลลาร์
เฉลี่ยแล้วขายตัวชมคอนเสิร์ตได้วันละเกือบ สี่พัน ใบเลยทีเดียว
ไอ้บ้า ตายแล้วเออนี่จากคนที่เป็นเน็ตไอดอลนะออกยูทูบนะบ้าจริงๆเลยโอ้ ใช่ทุกคนแบบ
เป็นใส่เสื้ออะไรปุ๊บอีกวันหนึ่งเสื้อตัวนั้นมูลค่าไม่รู้เท่าไหร่ใส่รองเท้าอะไร
อะไรก็แล้วแต่จะแก้จะถอดเขาบอกว่าการตัดสินใจยกเลิกทั้งหมดเนี่ยนะมี
เขาบอกว่าเป็นไปอย่างเหนือความคาดหมาย
ขณะนี้คิวของเขาที่เตรียมแสดงนั้นทั้งหมดเลยเนี่ย
ไม่มีเหลือเลยเขาบอกว่าได้ตัดสินใจยกเลิกนะ
เนื่องเขาก็สันนิษฐานกันว่าเนื่องจากเพิ่งถูกทางการจีนออกคำสั่งห้าม

จะให้มา เขาก็เลยบอกว่าเขาไม่มาเลย

เอเชียเลิกเลยแล้วอเมริกาเหนือเหลือค้างคาอยู่ก็เลยไม่เอาเลย

เลย หยุดเลย ไม่มีสิบสี่ห้าสิบสี่

คิดว่าคือสามเดือนที่เหลือเนี่ยไม่ทำอะไรแล้ว

ประทานหรือเปล่าด้วย มันก็เหมือนแบบเอาทำไมต้องแบนฉัน

แต่กลายเป็นบุคคลสำคัญระดับโลกไปแล้วอะจริง

เพราะไม่ได้มีแพลนมาประเทศไทยอยู่แล้ว

แนวลูกทุ่งมาดูซิออกแนวลูกทุ่ง

อยากประชาสัมพันธ์คุณผู้ชม
โอ้โหวอซาเช่ด้วยนะ

อีเวนต์สุดยิ่งใหญ่ที่คนรักบ้านนั้นไม่ควรพลาดเลยทีเดียวค่ะ
ช็อปกินบินเที่ยว
ครบจบในงานเดียวเลยค่ะ
ในบรรยากาศที่เรียกว่าเป็นตลาดน้ำกลางเมืองด้วยนะคะ

เพียงใช้ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า คะแนน

บาร์บีคิวพลาซ่าอากะแล้วก็ฟูจิ

แรกที่พักหรูห้าดาว
ใช้คะแนนเริ่มต้นเพียง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คะแนน

ตรงนี้ก็ลดมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย
ก็พร้อมกับความสนุกสนานบันเทิงนะคะ
ได้เนรมิตบรรยากาศให้เป็นตลาดน้ำกลาง
เมืองแบบไทยมาช็อปชิมอิ่มอร่อย

ผัดไทยกุ้งล็อบสเตอร์ นั่นแหละ

จุใจกับของใช้ของฝากเสื้อผ้า

แล้วก็เพลินใจกับผลิตภัณฑ์ของดอยตุงดอยคำ

เที่ยวเพลินตลอดงานเลยบรรยากาศแบบไทย
ตอนนี้ก็พร้อมให้สนุกสนานทั้งครอบครัวเลยนะคะ
ไปที่งานโฮมโปรแฟร์ที่เดียวเท่านั้น

สามสิบก็อีก ห้า วันใช่ไหมเนี่ยเดือนนี้พอห้า
ถึงแปด Impact เมืองทองธานี

อาหารอร่อยอันนี้ยืนยันยืนยันเลยยืนยัน

ตำปูทาระบะ โอ้ ไข่กุ้ง

ใครคือผัวโหด

ไม่แต่อันนี้คนละอันกับที่พี่มดดำพูดนะ นี่คนละอัน

เดี๋ยวจะดูที่เขาเนี่ยผัวโหดซ้อมนางเอกไว้
โหดเตะเมียนางเอกวัยรุ่นเจ็บหนัก
กลับมาเล่าให้ฟัง เดี๋ยวเดี๋ยว เอา กินขนมกันช็อกกี้ เอานี้ให้ดูหมดเลย อ้าวก็ ช็อกโกแลต แล้วก็ซัปโปโร butter ซัปโปโรเนยซัปโปโร กลับมา อุ้ยวันนี้เราได้มาหมดเลยอะ อันนี้เป็นฮอกไกโด milk นะคะ ช็อกโกแลต แล้วก็มี เมื่อวานเสียกับเบนเราไม่

ซ้อมจริงผัวโหดเตะเมียนางเอกวัยรุ่นเจ็บหนักมาก

แต่บางทีความคันมันลุมเล้าเธอเออ ความ ตกลงจะ อันนี้
เถิดลิรักในวัยเรียนก่อนวัยอันควรไปย้อนอดีตยากจะลืมขนาดนางเอกวัยใสเคยฮอตกันหน่อย

เรียนมต้นที่โรงเรียนชื่อดังแถวลาดพร้าว

โอ้อย่าไปพูดชื่อ ไม่หมายถึงว่าพูดถึงโรงเรียนดังในย่าน เซนจงเซนจอน

ด่วนมากกับแฟนนุ่ม
เดียวกันรักด่วนจี
รักแรงคันยิกยิก มากจนหยุดเรียนเลือกมาใช้ชีวิตคู่ผัวเมียด้วยกัน
ยังดีพอจะมีสำนึกบ้างบอกกล่าวพ่อแม่ทั้งสองฝ่ายให้รับรู้
ในเมื่อตัดสินใจที่จะพักการเรียนจะไปใช้ชีวิตผัวเมียด้วยกัน
พ่อแม่ห้ามปรามก็แล้วสุดจะห้ามไหว ก็เลยตามเลยนะ ก็เลยตามเลย เป็นนางเอกด้วย โหดูภาพ ประกอบ
คิดว่าถ้าห้ามเยอะบังคับไปเยอะกว่านี้มันอาจจะยิ่งยิ่งแย่กว่านี้เนาะ
ถ้าสมมุติพากันหนียิ่งไปกันใหญ่ พ่อแม่คิดอย่างนั้น
ก็เลยจำใจจัดพิธีมั่นแสดงว่ามั่นแล้วด้วยว่ะ
แล้วก็แต่งงานเล็กให้จะได้จบกันไป
แต่เรื่องราวมันไม่จบแค่นั้นสิเพราะชีวิตคู่ผัวเมียในวัยใส
มันไม่ได้สนุกสนานลาบลื่นอย่างที่คิดนางเอกวัยใสอารมณ์ร้อนขี้วีนอยู่แล้ว
หัวหนุ่มวัยกลัดมันก็อารมณ์ร้อนไม่แพ้กัน
ร้อนปะทะร้อนก็เลยทะลักจุดแตก ด่าแหกกันเป็นประจำตบ ตีกันเรื่อยๆ อืม อืม
จนมีวันหนึ่งคืนนรกแตกด่าแรงตบดุเตะแรงไปหน่อย
นางเอกวัยใสโดนผัวเด็กเนี่ยเตะกระหน่ำ

เด็กด้วยกันเนี่ยความมาแตกเพราะอะไรรู้ไหม
สะโพกเกือบหลุด ต้องหามส่งเข้าโรงพยาบาล เฮ้ย เอาอะไร
อาการหนักเอาเรื่องยังดีที่พักรักษาตัวไม่กี่สัปดาห์
ก็หายปกติไม่เกินคาดหลังจากนั้นก็ทะเลาะกันมาเรื่อยด่ากันมาเรื่อย
ตามภาษาวัยรุ่นอารมณ์ร้อนเวลาเปลี่ยนอะไรอะไรก็เปลี่ยนไป
รักผมสุดทนเตียงหักสรุปแล้วใช้ชีวิตคู่ผัวเมียอยู่ด้วยกันไม่ถึงกี่ปี
พ่อแม่ก็โล่งสุดได้เวลาที่จะส่งลูกไปเรียนหนังสือกันแล้ว
ทุกวันนี้กลับมาเป็นนางเอกกันแล้วเนาะ
ทุ่มตรงเราไปที่อำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราช
ตามรอยอภินิหารความศักดิ์สิทธิ์ของไอ้ไข่
ที่เชื่อว่าบูชาแล้วเนี่ยขออะไรก็สมใจแค้วคาดปลอดภัย
พร้อมเปิดตำนานไอ้ไข่กุมารเทพแบบเจาะลึกเลยนะฮะ
หลังจากที่เคยแบบว่ามีคนเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้าง
ชุดลายพราง เขาชอบ ชุดทหาร เนาะ
คนที่ขายของให้ไข่เขาบอกว่าปีหนึ่งเขาขายไข่ไก่
ไก่คู่ที่คนถวายปีละหนึ่งล้านคู่
จากเมื่อก่อนรับซื้อของเก่าขับรถซาเล้ง แล้วก็คุณเห็นไหมทุกวันนี้ กองนี้คืออะไร
ไก่ที่เขาถวายทั้งหมดนะพี่เมียวหนูก็ปากเสียว คือตุ๊กตาไก่
ตุ๊กตาไก่ทำไมไม่ไปถมที่ทำไมไม่เอาไปถมที่
จะได้ไม่ต้องไปถมที่ดินจะเสียเงินเขาบอกเคยคิดจะทำปุ๊บ
คนทำเท่านั้นไข่ออกมาอารวาสทั้งวัดเลย
ทุกวันนี้ก็เลยเลือกที่จะแบบว่าชาวบ้านก็เลยค่อยหาที่ที่จะวางไก่ไปเรื่อย
คุณถวายอย่าไปหยิบเหมือนเด็กหวงของเล่น
เรื่องราวจะเป็นยังไงวันนี้สี่ทุ่มตรงนะครับ
กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งทางไทยรัฐทีวี
วันนี้พวกเราลากันไปก่อนนะฮะสวัสดีค่ะ ก็ขอเขาสิ